เป็นวินาทีที่ครอบครัวของตาอู๊ดนะครับ
จากอุบลราชธานี

เพื่อลุ้นทุนรางวัลสูงสุดหนึ่งล้านบาทนะครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ
บาท ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
คำถามทั้งหมดที่เรานำมาตั้งเนี่ยนะครับ
ก็จะเป็นเรื่องใกล้ตัวของคนในครอบครัว
ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินเป็น
การใช้ชีวิตประจำวันหรือจะเป็นที่พักที่อาศัยก็แล้วแต่
เป็นเรื่องใกล้ตัวของคนในครอบครัวเราทั้งนั้นนะครับ

เชิญตาอู๊ดมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
คำถามทั้งหมดมีด้วยกันห้าเรื่อง

อู๋จะต้องเป็นคนเลือกก่อนข้อแรกและเรื่องแรก

ตาลองมองเอาไว้นะว่าใครจะตอบเรื่องอะไรดี

ถ้าพร้อมแล้วมาดูคำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งจังหวัดอุบลราชธานี
เรื่องที่สองช่างไม้
เรื่องที่สาม ผ่องศรีวรนุษย์
เรื่องที่สี่ภาษาไทยระดับชั้นมสอง
เรื่องที่ห้า เบนเทน
ถ้าพร้อมแล้วตาอู๊ดเลือกตอบเรื่องไหนเป็นเรื่องแรกครับ

เรื่องช่างไม้ครับ
ทำไมเลือกเรื่องช่างไม้อะครับ
เพราะว่าทำงานก่อสร้างก่อสร้างผมชอบทำสร้างไม้
ทำเป็นช่างไม้มานานหรือยังอะ
ตั้งแต่พศสามสิบสี่สามห้ามั้ง
ตาก็ต้องรู้ชนิดของไม้บ้างอะสิครับ
ก็รู้แต่ไม่เก่งก็พอจะรู้มั่ง

เอาละฮะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เนื้อไม้ละเอียดใสและขึ้นเงา
สีน้ำตาลอ่อนอมเหลืองมีลวดลายชัดเจน
สามารถนำไม้ไปย้อมสีตามที่ต้องการได้ง่าย
และใสตกแต่งได้ง่าย
หากโดนความร้อนหรือความชื้นจะบิดและโก่งตัวได้ง่าย
นิยมใช้งานภายในเท่านั้น
คุณสมบัติดังกล่าวหมายถึงไม้ชนิดใด
ตัวเลือกที่หนึ่งไม้ตะแบก
ตัวเลือกที่สองไม้ตะเคียน
ตัวเลือกที่สามไม้มะค่า
ตัวเลือกที่สี่ไม้ประดู่
ไม้มะค่าเพราะว่ามันเป็นไม้เนื้ออ่อน
แล้วก็ขัดง่ายแล้วก็ขัดออกแล้วมันจะเป็นเงาเป็นลาย

แน่มีอมยิ้มเล็กน้อยถึงปานกลางมา

ถ้าพร้อมแล้วคุณตาเลือกตอบ

ตัวเลือกที่สามไม้มะค่า

เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้า
ก็ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้อง

ตาจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วตาจะเลือกเรื่องไหนให้กับคุณยายไลขึ้นมาตอบนะครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่อง

จังหวัดอุบลราชธานี

ภาษาไทยระดับชั้นม๒

ทำไมถึงเลือกอุบลราชธานีให้ยายไหล
เพราะว่ายายอะไรก็พอจะรู้มั่งในจังหวัดอุบล

ขอเชิญยายมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ยายอยู่อุบลมาตั้งแต่เกิดหรือเปล่าครับ

จริงแล้วเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีขนาดใหญ่
เป็นอันดับห้าของประเทศ
เดินทางไปทั่วยังเอาแค่อุบล

ยายพยายามนึกถึงจังหวัดอุบลราชธานีให้ดีนะ
เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
จังหวัดอุบลราชธานีมีกี่อำเภอ
ตัวเลือกที่หนึ่ง ยี่สิบสองอำเภอ
ตัวเลือกที่สองยี่สิบสามอำเภอ
ตัวเลือกที่สามยี่สิบสี่อำเภอ
ตัวเลือกที่สี่ ยี่สิบห้าอำเภอ
จังหวัดอุบลมันใหญ่มากยายก็คิดว่าเลขสูงสุดเลย

พร้อมแล้วยายไลเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ข้อสี่ ยี่สิบห้าอำเภอค่ะ
ตัวเลือกที่สี่ ยี่สิบห้าอำเภอครับ
ยายเดี๋ยวเราไปฟังเฉลยกันในช่วงหน้านะครับ
ช่วงนี้ยายต้องเลือกว่า
จะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องอะไรให้น้องลินขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่อง

เรื่องภาษาไทยระดับชั้นม๒

ขอเชิญน้องลินมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ถ้าอย่างนั้นก็คงไม่ได้ยากอะไรเกินไปนะครับ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

มีหนึ่งวักนะครับที่ขึ้นต้นด้วยเอ๋ยลงท้ายด้วยเอ่ยนะครับ
แผนผังนี้คือกรอนชนิดใด
ตัวเลือกที่หนึ่งกรอนดอกสร้อย
ตัวเลือกที่สองกรอนเสพา
ตัวเลือกที่สามกรอนสักกวา
ตัวเลือกที่สี่กรอนบทละคร
ตอนประถมหนูได้เรียนกรดอกสร้อยค่ะ

จำได้ค่ะคิดว่าจะเป็นกรดอกสร้อยค่ะ

ตัวเลือกที่หนึ่ง กลอนดอกสร้อยค่ะ
ตัวเลือกที่หนึ่งกรอนดอกสร้อยครับ
เหลืออีกหนึ่งข้อเท่านั้นเองนะ
เหลืออีกหนึ่งเก่งในบ้านล่ะครับ
คงไม่ต้องเลือกหรือจะเอาน้องวิวขึ้นมาเล่น
อ้าวร้องอ้าว อ้าว

น้องลินจะเลือกเรื่องไหนให้กาฟิลครับ

เขาชอบดูการ์ตูนเบนเทนค่ะ
เหรอ ไม่น่าจะยากและวัยนี้ซะด้วยเป็นวัยของเขานะครับ ค่ะ
เบนเทนมีตัวละครชื่ออะไรบ้าง

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

แต่รับรู้ได้ด้วยเสียง
อุณหภูมิและการดมกลิ่น
ยิงหนามจากด้านหลังได้
ลักษณะดังกล่าวคือตัวละครที่มีชื่อว่าอะไร

รู้คำตอบกันแล้วล่ะว่าคือตัวไหนนะครับ
ลุงก็ยังไม่เฉลย

เพราะฉะนั้นนะคะก็ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะลูกนะ
แล้วคุณผู้ชมครับช่วงหน้าเรามาเอาใจช่วยลุ้นไปพร้อมกันนะครับว่า
ไปต่อลมหายใจถึงหนึ่งล้านบาทหรือไม่นะครับ
กับเกมต่อชีวิตในช่วงหน้าครับ
จังหวัดอุบลราชธานีมีกี่อำเภอ

ถูก